หนึ่งวิธีในการหารายได้นะครับทำยังไงดี
วิ่งเข้าไปในป่าเลย ไม่ใช่กลับคืนสู่ธรรมชาตินะ
แล้ววิ่งทำไมอะ ไปหาของดีในป่าเพราะว่าทรัพย์ในดินสินในป่า
มีเยอะแยะมากมายนี่พาไปที่ป่าชุมชนทางเข้าเขื่อนลำเปล่า
ตำบลอุ่มเม่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
นี่ฝนตกหยิมยายฉิมไปเก็บเห็ด
เก็บได้ไหมคะ เก็บได้สิได้หลายเห็ดเลยครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงนี้เห็ดนานาชนิดมันผุดขึ้นมา
ตามป่าตามเขาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วครับ
บอกเลยนะว่าเป็นเห็ดป่าที่หาทานยากมาก

ถ้าเก็บได้เยอะก็เอาไปขายสร้างรายได้ครับ
ไปถามชาวบ้านที่นั่นก็คือคุณพี่ประพาพร
ก็บอกว่าเห็ดที่เก็บได้ช่วงนี้นะมีเห็ดอะไรบ้าง
เห็ดแดงเห็ดไครเห็ดเพาะเห็ดพึ่งเห็ดเยอะแยะมากมาย

เพราะว่าหากไปเจอเห็ดแปลกสีสันมันดูสวย
สวยงามแต่กินไม่ได้นะครับ บางเห็ดมันมีพิษครับโอ้โห อันนั้นไม่ได้นะคะ
บางคนบอกว่าเออคุณชนะไปเจอเห็ดเมาก็ดีสิเก็บมาเลย
นี่จะได้ไม่ต้องไปซื้อลงซื้อเหล้าแล้วสุลงสุราไม่ต้องซื้อ

บ้าเหรอมันมีพิษครับกินไม่ได้นะฮะ
ทีนี้ยังไงเห็ดที่เก็บได้อย่างที่ผมบอก
เอาไปทำเป็นเมนูแกงเห็ดรวมบ้าง
แล้วก็ไปทำอะไรหลายอย่างให้คนในครอบครัวได้ทานกัน
แล้วเหลือทำไงมาวางขายแบบนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่เขาเก็บมาเขามีความชำนาญนะ
เขาถึงมาวางขายได้แบบนี้เป็นเห็ดที่สามารถทานได้ไม่เป็นพิษ
ถูกต้องนะคะ สุดยอดจริง
เป็นประโยชน์ด้วยแหละเห็ดทานเห็ดแล้วมีประโยชน์ค่ะ